อย่างเรื่องของหัวใจเป็นใครก็ไม่ยอม
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องอื่นบางทีเจอแบบนี้ยอมก็ได้จ้า ฉันยอมใจ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟัง
เออ เออเออ ร้องอะไร

ได้ ได้แต่ไม่เพราะเท่าเขาไง
เสียงแบบหน้าจิกอะขึ้นจมูก
อ้วนขนาดนี้คุณคุณต้องยอมคุณพี่เขาแล้วค่ะ
แล้วคนต่อไปจะร้องตาม

โอ๊ยเจอแบบนี้คุณทำยังไง

โอ้โหเอาผมก็ร้องตามเลยนะ

เธอกับเขาจะรักกันฉันยอมบ่ได้

เอาน้ำมะนาวน้ำผึ้งไปให้เขาก่อน

ดังมาก นี่กูดู ดูคอมเมน ต์เห็นไหม นี่ เจ้าของเพลงมาคอมเมนต์

เจ้าของผลงานแท้เนี่ยคุณพรจันท
พรเนี่ยที่เขามาคอมเมนต์เนี่ย คุณดูเห็นไหมไผ่ที่โอ้บ่หัวบ่มีแล้ว เจ้าของยัง ร้องแบบ นี้ไม่ได้เลยนะ เออเป็นไงผมว่า ต่อจากนี้
ออริจินัลเขายังไม่ได้ร้องได้ขนาดนี้

คือลำบากแล้วล่ะคนที่ร้องเพลงแต่แรกออริจินัลนะนะ